แม่ก็แปลกใจทำไมต้องซุกไว้ เชื่อว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์
ท่านผู้ชมครับวันนี้เจ็ดสิบสามวันคดีน้องชมพู่นะครับ
เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกที่จังหวัดมุกดาหาร นะ ค่ะ
หายจากบ้านไปสิบเอ็ดพฤษภาคมพบเป็นศพบนภูเหล็กไฟ
ภูเขาหลังบ้านสิบสี่พฤษภาคม วันนี้มันมีอยู่สามประเด็นด้วยกัน
ใช่นะครับสองก็คือคุณแม่น้องชมพู่บอกมาสองสามวันแล้ว
บอกว่ากำลังรอหลักฐานสำคัญที่ตำรวจบอกว่า
เดี๋ยวผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์จะออกมา

ลุงพล นายชัยพลวิพาลุงเขยน้องชมพู่ วันนี้เราไปคุยด้วยเกี่ยวกับเรื่องเสื้อสีส้ม
ค่ะ หลังจากเมื่อวานนี้ตำรวจบอกว่ามันคงไม่เกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่แล้วล่ะ
ไม่เกี่ยวข้องยังไง เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะย้อนให้เราจะขยายให้นะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ลุงพลลุงเขยน้องชมพู่ที่ก็ต้องตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยอันนี้ต้องยอมรับ

เพราะว่าตำรวจเองก็สอบปากคำไปหลายครั้งจำลองเหตุการณ์วันที่เด็กหายวันที่หาตัวเด็กด้วยนะครับ
คุณแม่น้องชมพู่เองก็ถามมาว่าเออตกลงแล้ววันนั้นที่ลูกสาวเขาหายเนี่ย
ลุงพลมีช่วงเวลาหนึ่งที่มันหายไปเนี่ยตกลงแล้วลุงพลยังไงกันแน่
แล้วไปไปมามาเสื้อสีส้มที่เจออยู่ใต้ขอนไม้ที่ห้วยบุงมันก็ไม่ไกลจากบ้านลุงพลอีกต่างหาก
ใช่ก่อนหน้านี้ชาวบ้านบางคนออกมาให้ข้อมูลบอกเคยได้ยินเสียงสุนัขเห่านะ
ช่วงกลางคืนเนี่ยเห่ามาทางแถวแถวกระท่อม ฝั่งตรงข้ามบ้านลุงพล ในคืนวันที่สิบสองพฤษภาคม ค่ะ
แล้วภรรยาลุงพลเช้าวันรุ่งขึ้นก็มาบอกว่าเออสงสัยใครเอาหลานมาคืนหรือเปล่า
หมาเห่าเลยไม่ได้เอามาคืนเอามาวางเอาไว้ซึ่งป้าแตนบอกไปแล้วว่าไม่ใช่ไม่ได้พูดอย่างนั้น
มีหลายประเด็นประเดประดังเข้ามาที่ลุงพลไง
เมื่อวานลุงพลบอกกับเราว่าอยากให้เจ้าหน้าที่มาติดกล้องวงจรปิดที่บ้านให้เหลือเกิน
กังวลว่าเวลาไม่อยู่บ้านเนี่ยหรือเวลากลางคืน ใครจะมาทำอะไรเอาหลักฐานอะไรมายัดให้ลุงพลหรือเปล่า
เพราะทุกวันนี้ก็โอ้โหกลุ้มใจจะแย่อยู่แล้วเนี่ยครับนั่งคุยกับคุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรา
แต่บางช่วงเวลาก็ยังพอยิ้มได้อยู่ ข้อมงข้อมือนี่สายสินเต็มไปหมดเลย
คนไปให้กำลังใจ คนมาเยี่ยมมาให้กำลังใจก็มาผูกข้อไม้ข้อมือให้นะครับ
ลุงพลเองบอกว่าหลังจากรู้ว่าตำรวจยืนยันแล้วว่าเสื้อสีส้มที่พบล่าสุดตรงลำห้วยบุงที่กอไผ่แล้วอยู่ใกล้บ้านลุงพล
ไม่เกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่ ทำให้รู้สึกสบายใจขึ้น แต่จริงเนี่ยก็ไม่ได้กังวลเรื่องนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เพราะตัวลุงพลเองไม่มีเสื้อสีส้มแบบที่เจอตรงลำห้วยบุงล่าสุดอยู่แล้ว แค่เกรงว่าจะถูกคนจับตามอง ค่ะ
เพราะอย่างที่รู้กันว่าลุงพลเองตกเป็นผู้ต้องสงสัยตั้งแต่แรกแม้จะแสดงความบริสุทธิ์ใจไปหลายครั้งทั้งการสาบานทั้งการให้ข้อมูลกับทุกสื่อให้ข้อมูลกับตำรวจทำทุกอย่างไปหมดแล้วก็ตาม
ครับผมเห็นภาพตั้งแต่แรกผมก็รู้แล้วว่าเป็นเสื้ออะไรของคาบูตู้อะนะแต่เพียงแต่ผมก็ว่าเออผมไม่มีอยู่แล้ว เพราะว่าที่บ้านมันไม่มีอะไรไงถ้าว่า
วันที่น้องหายนะถ้าบอกแก๊งจำปาเห็นเสื้อทรงเสื้อส้มอะไรนั่นน่ะ
แต่ถ้ามันยังมีมีผลอยู่ผมเชื่อว่าตำรวจเขาคงไม่ไม่ปล่อยประเด็นนี้แน่
ส่วนที่บ้านของลุงพลวันนี้นะครับ มีชาวบ้านเดินทางมาให้กำลังใจ
ผูกข้อไม้ข้อมือทั้งลุงพลทั้งป้าแตน
เขาก็ดูจากข่าวนี่แหละนะครับเขาก็เลยแวะมานะครับ
ลุงพลเองก็มอบหนังสือสวดมนต์ให้กับคนที่มาเยี่ยมมาให้กำลังใจด้วยนะครับ
เป็นการตอบแทนน้ำใจกัน พอชาวบ้านกลับลุงพลป้าแตนวันนี้ก็ช่วยกันทำความสะอาดบ้านนะครับ
เกรงว่าเดี๋ยวจะมีแขกมาเยี่ยมอีกเนี่ยเดี๋ยวบ้านจะดูไม่สะอาดตาจะไม่สบายตา
อะไรที่ลุงพลป้าแตนบอกว่าไม่ใช้แล้วก็เอาเก็บไปทิ้งกันแล้วกัน
เอาเก็บไปเผาก็แล้วกันนี่ครับทุกผู้ชมครับ
นี่บรรยากาศที่บ้านของลุงพลวันนี้นะ ค่ะ
ทีนี้ค่ะนอกจากคุยกับลุงพลนะคะก็ต้องไปคุยกับแม่ของน้องชมพู่นะคะ
ประเด็นเรื่องของเสื้อสีส้มนี่แหละค่ะ
วันแรกที่มีข่าวเรื่องของการเจอเสื้อสีส้มถูกซุกอยู่ใต้ขอนไม้ที่ห้วยบุง
หลายคนก็มองว่าโอ้โหมันอาจจะเป็นหลักฐานสำคัญ
ที่นำมาซึ่งการจับคนร้ายในคดีของน้องชมพู่
แต่สุดท้ายพอตำรวจบอกว่าไม่เกี่ยวกับคดีแม่เองคิดยังไงผิดหวังไหม
แม่บอกว่าเอาจริงเลยนะ โล่งใจมากกว่า
ที่ตำรวจตัดประเด็นเรื่องของเสื้อส้มทิ้งไป
เพราะกลายเป็นว่าตอนนี้ค่ะพอมีประเด็นใหม่เรื่องใหม่อะไรมาสักเรื่องนึงเนี่ย
หวาดระแวงกันไปหมดว่าเอ๊ะตกลงอะไรยังไงของใคร

หวาดระแวงกันเองไปหมดเลย
กลัวว่าจะถูกจับเป็นคนร้ายกันไปหมดนะคะ
ครอบครัวของแม่แม่บอกว่าไม่ได้กังวลนะคะ
เพราะแม่รู้ว่าเสื้อส้มมันไม่เกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่อยู่แล้ว
แม่ก็บอกตลอดเรื่อยมาว่ามันก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าด้วย
ค่ะ ถ้าแม่เป็นคนร้ายจริง
คงเผาเสื้อสีส้มทุกตัวไปแล้วแม่คิดว่าอย่างน้อย
ไม่ใช่แค่แม่ที่โล่งใจ ชาวบ้านก็จะโล่งใจค่ะ
หวาดระแวงเสื้อส้มตัวเองมากค่ะทุกคนอะ
พ่อของน้องชมพู่ก็เหมือนกันนะคะบอกว่ารู้สึกโล่งใจ
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยสองเดือนกว่า
เรื่องเสื้อสีส้มคนวุ่นวายกันไปหมดทั้งหมู่บ้าน
บางคนนะคะมีเสื้อสีส้มนะคะแต่ไม่กล้าใส่เสื้อสีส้มออกจากบ้าน
บางคนเอาเสื้อไปทิ้ง บางคนเอาเสื้อไปซ่อน
ทั้งทั้งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่นะ
แต่มันเป็นข่าวเป็นประเด็นว่าเอ๊ะไม่แน่ใจว่าวันน้องชมพู่หายไป
มีคนใส่เสื้อสีส้มอุ้มน้องไปหรือเปล่า
ไม่มีใครกล้าใส่เสื้อสีส้มมาเนี่ยค่ะสองเดือนกว่าแล้วเนี่ยค่ะ
พ่อก็เลยบอกว่าพอตำรวจยืนยันว่าเสื้อส้มไม่เกี่ยว
มันดีมากเลยมันส่งผลดีกับชาวบ้าน
ทำให้การเสนอข่าวเนี่ยจะได้ไม่ต้องหลงประเด็น
ประเด็นอะไรที่ไม่ใช่ก็ตัดทิ้งไปเลย
แต่เราไม่ได้กังวลนะทีแรก

เพราะว่าอะไรฮะมัน

บางบ้านมันมีมีเสื้อส้มเดี๋ยวเขาเขา
กลัวครับ ก็ชาวบ้านจะได้ไม่ต้องหวาดระแวง

ใช่ทุกบ้านเขาจะไม่ใส่เลย
นอกเว้นนอกเว้นพ่อพ่อจะใส่ตลอด

มีคนเขาออกมาบอกว่าเป็นของเขาเอง

แถนบอกว่าเป็นเจ้าของเสื้อสีส้มแขนยาว
ที่ไปซุกอยู่ตรงขอนไม้
ที่กอไผ่ริมห้วยบุงตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ

ก็เลยถอดทิ้งเอาไว้นี่ฮะ
ในแถนนะครับหลังจากที่ตำรวจก็ออกมาให้ข้อมูลนะครับ
บอกว่าเสื้อส้มแขนยาวไม่เกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่
เพราะไปถามเด็กแก๊งจำปาแล้ว

ถามกันไปถามกันมาสรุปก็คือ
ที่เห็นคนเสื้อสีส้มวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย
จำผิดวันไม่ได้เห็นวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม

เพราะฉะนั้นคนใส่เสื้อส้มไม่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของน้องชมพู่
เราก็พยายามไปถามในแถนถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ

แต่วันนี้เขาบอกเขายังไม่พร้อม

บอกว่าเขาไม่ขอให้ข้อมูลกันแล้วกันเพราะว่าเขาบอกกับตำรวจไว้หมดแล้ว
ส่วนป้าย้อมนะครับป้าย้อม เป็นคนไปเจอเสื้อสีส้มคนแรกเลยนะครับ
ยอมบอกว่าวันที่เจอวันแรกเนี่ยนะ

ภรรยาของนายแถนบอกว่าเสื้อของสามียังอยู่ที่บ้าน
แต่สุดท้ายในแถนออกมาบอกว่าเสื้อที่เจอที่อยู่ที่ขอนไม้เนี่ยเป็นของตัวเอง

มันอาจจะไม่ตรงกันป้ายอมบอกว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ
เมื่อวานนี้ในแถนเองก็ไปบอกกับตำรวจสพกกตูมแล้วว่าเสื้อหายจริง
ตอนนี้ยังไม่ได้คุยอะไรกับนายแถนนะครับ

เพราะก็ถือว่าในแถนเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องการหายตัวไปของน้องชมพู่
ส่วนประเด็นที่มีการบอกว่าชาวบ้านอึดอัด กับการทำงานของตำรวจที่ลงมาทำคดีนี้
ลักษณะเหมือนกับมีการละเมิดสิทธิ์
เรื่องนี้เราได้ถามนะครับ เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งทางป้ายอมเองก็ยืนยันนะครับว่า ไม่จริงนะครับ
เพราะว่าชาวบ้านทุกคนพร้อมให้ข้อมูลกับตำรวจทุกอย่าง
เนื่องจากอยากให้ตำรวจจับกลุ่มคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
ไปไปถามภรรยาค่ะว่าเป็นไงก็ไปแจ้งตำรวจว่าเสื้อฉันหาย
ประมาณนี้ฉันเอาไปทิ้งจริง

สึกอึดอัดไหมครับที่ว่ามีการเหมือนว่า ไปเอามาสอบปากคำเดี๋ยวไปเอาไปแบบว่า
แต่ป้าไม่ไม่เห็นคนที่เขาพูดนะ ไม่เคยได้ยินด้วย
มีแต่เขาอยากร่วมมือประมาณนี้

ถ้าเจออะไรก็อยากให้ข้อมูล

แต่ส่วนมากเขาก็จะมีแค่นี้ มีแค่ว่า อยากให้ความร่วมมือกับตำรวจและสื่อ
นอกเหนือจากมีคนมายืนยันแสดงตัวว่าเป็นเจ้าของเสื้อสีส้มตัวนั้นนะคะ
ตำรวจเองก็ย้ำให้ฟังแบบชัดเลยนะคะ
ว่าเสื้อสีส้มที่ซุกซ่อนอยู่ใต้ขอนไม้ที่ห้วยบุงเนี่ย
ไม่เกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่นะคะ
ตำรวจบอกเลยว่าคือตัดประเด็นเรื่องของเสื้อส้มไปตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เพราะว่าข้อมูลจากเด็กแก๊งจำปาที่บอกว่าเห็นผู้ชายเสื้อส้มมีพฤติกรรมแปลก
วิ่งแปลกคนเขาเดินลงมาจากภูเหล็กไฟ

จริงแล้วเด็กแก๊งจำปาจำผิดวัน
ที่เห็นคนเสื้อส้มเนี่ยไม่ใช่วันที่น้องชมพู่หายตัวไป
เป็นวันหลังจากนั้นเป็นช่วงเวลาที่คนเขาออกกันช่วยตามหาน้องชมพู่
ตำรวจยืนยันเองค่ะพลตำรวจรีอักขพงศ์พิมลสิริ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหารนะคะ
ยืนยันว่าเสื้อส้มไม่เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่
เสื้อตัวนั้นอยู่ เสื้อหลังสุดเนี่ยเหรอ จริง ๆ ไม่เกี่ยวเลยเสื้อส้มเนี่ยมันตัดประเด็นไปตั้งแต่แรกแล้ว
เพราะว่า เด็กเข้าใจผิดไม่ใช่เด็กที่ไปเห็นเสื้อส้มเนี่ยเข้าใจผิด

ไม่ใช่สีส้มคือมันเห็นเนี่ยหลังจากเกิดเหตุแล้ว
นี่ค่ะถึงแม้ว่าเรื่องของเสื้อสีส้มจะไม่เกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่
แต่ตำรวจทำงานต่อเนื่องนะคะสืบสวนสอบสวนอย่างต่อเนื่องนะคะ

คณะกรรมธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร
นำโดยนายศิระเจนจาคะที่เป็นประธานนะคะ
แล้วนำคณะลงพื้นที่บ้านกกอกเพื่อที่จะพิสูจน์ข้อสันนิษฐานในคดีหลายอย่าง
ว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์หรือเปล่าเรื่องนี้ตำรวจออกมาตอบและชี้แจงแบบนี้นะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกชัดชัยวงสุนะรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร
ชี้แจงแบบนี้ค่ะถือว่าตำรวจให้ข้อมูลทางคดีเรื่องของการเก็บหลักฐานอย่างละเอียดเลยนะคะ
พฤษภาคมตอนทุ่มนึงตอนที่พบศพน้องชมพู่อยู่บนภูเหล็กไฟ
เขาบอกว่าภูเหล็กไฟมีทั้งหมดหกชั้นเขาแบ่งเป็นชั้นจุดที่พบศพคือชั้นที่ห้าของภูนะคะ
เจอรองเท้าเจอกางเกงห่างจากจุดพบศพยี่สิบเมตรอยู่ในระนาบเดียวกันนะคะ
วันรุ่งขึ้นสิบห้าพฤษภาคมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานใช้เครื่องวิเคราะห์สารด้วยแสงอินฟราเรดตรวจหาวัตถุพยาน
เจอเส้นผมกับเส้นขนสองจุดค่ะคือจุดที่พบศพน้องชมพู่กับใต้กางเกง
ก็เพราะว่าในคืนที่พบศพน้องชมพู่อะค่ะชาวบ้านช่วยกันตามหาน้องเยอะเลย
รวมถึงก่อนที่ชาวบ้านขึ้นไปเก็บเห็ดหาของป่า
เพื่อจะได้ตีกรอบให้แคบลงตำรวจบอกแบบนี้
ก็จะนำไปสู่การหาหลักฐานที่มันชัด
ค่ะ กางเกงพบอะไรครับ

คือจุดบนเนี่ยพบวันคืนนั้นเลยครับ
ทุกอย่างแล้วเราถึงมาเก็บวันรุ่งขึ้น

ตรงนี้นะครับจากที่ศพวางทับ

เส้นผมเส้นขนที่เก็บตามมา

ที่ใต้กางเกงที่วางอยู่ก็มีเส้นขนอีกเส้นหนึ่งนะครับ

หรือว่าก่อนหน้านั้นซึ่งเป็นชาวบ้าน

เราก็ต้องมีการตรวจเพื่อคัดแยกด้วย

ถ้าตรวจบุคคลที่ไม่ได้มาเกี่ยวข้องตรงนี้

หาผู้ที่อาจจะพามา
หรือรายชื่อพยานหลักฐานตกหล่นตรงนี้ครับ

ในลักษณะที่ว่าคือการเก็บตัวอย่าง
ก็เป็นไปตามอำนาจของกฎหมายนะคะ

โดยทุกคนเขาลงนามยินยอมนะคะ

ผู้ต้องสงสัยด้วยนะคะซึ่งจริงแล้ว
ตำรวจบอกว่าก็จะเป็นประโยชน์กับคนในพื้นที่

บริสุทธิ์ก็แยกออกไปเลยกันออกไปเลย

ตรวจเสร็จแล้วเนี่ยแปดสิบสองรายนะคะ

เก็บตัวอย่างไปแล้วก็ตรวจดีเอนเอเนี่ย

ติดตามคดีน้องชมพู่มาโดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์นี้ คุณแม่น้องชมพู่จะพูดอยู่หลายครั้ง
ไปทำบุญไปขอพรที่วัดไหนไหว้พระวัดไหนก็จะอธิษฐาน ค่ะ
อธิษฐานบางสิ่งบางอย่างแม่บอกว่าอธิษฐานเนี่ย
คือขอให้ตำรวจเนี่ยจับคนร้ายให้ได้โดยเร็วเนี่ย
อันนี้แน่นอนอยู่แล้วแต่ตอนนี้ตำรวจกำลังรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์ของหลักฐานสำคัญหนึ่งชิ้นที่กำลังจะออกมา
แต่แม่บอกว่าบอกไม่ได้จริง ตำรวจเนี่ยบอกแม่แล้วแต่แม่บอกไม่ได้จริง
แต่เชื่อว่าถ้าผลออกมาปุ๊บเมื่อไหร่ จัดการคนร้ายได้แน่ อืม
อันนี้คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บอกกับเรานี่ฮะที่คุณนฤทธบุญนิ่มติดตามไปหลายที่ครับ
ไปทำบุญอยู่สองสามวัดในช่วงสองสามวันที่ผ่านมา
คุณแม่น้องชมพู่นางสาวิตรีวงศรีชาบอกว่าตอนนี้ ลุ้นผลทางคดีจากหลักฐานบางอย่าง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

หลักฐานสำคัญในคดีน้องชมพู่จุดที่พบศพบนภูเหล็กไฟนะครับท่านผู้ชมครับ เราพบศพช่วงค่ำๆสิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมาแน่นอนว่าชิ้นแรกที่เจอก็คือรองเท้าแตะ เพราะว่ามีชาวบ้านไปเจอรองเท้าแตะก่อนก่อนจะเจอศพรองเท้าแตะของน้องชมพู่ วางอยู่ใต้โขดหินเป็นโขดหินที่ไม่ใหญ่มากนักนะครับอยู่ห่างจากศพน้องชมพู่ประมาณสิบห้าเมตร แบบนี้ครับระยะทางแต่ว่าตอนที่เจอ
วางเรียงกันแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้นะค่ะวางห่างกันไปแหละว่าเนี่ยตอนที่เขาเจอเขาเอาจับมาวางคู่กันหลักฐานชิ้นที่สองที่วันนั้นเจ้าหน้าที่เจอก็คือกางเกงของน้องชมพู่ที่ใส่ออกจากบ้านตั้งแต่วันหายตัวไป๑๑พฤษภาคมไปเจออยู่ใต้ซอกหินใหญ่ห่างจากจุดที่เจอรองเท้าประมาณ๕๖เมตรและห่างจากจุด

ร่วงลงไปมันก็ไม่รู้ มันก็อาจจะเป็นไปได้การตรวจ ดี เอ็น เอ ของเส้นผมตรงนี้อย่างไม่เป็นทางการณขณะนี้นะครับที่เราได้ข้อมูลมายืนยันว่า มันไม่ใช่เส้นผมของน้องชมพู่ ถ้าไปตรงกับเส้นผมของใครหรือจะเป็นเศษขค่ะ นของสุนัขอะไรยังไงก็แล้วแต่หรือว่าสัตว์ชนิดไหนก็แล้วแต่หรือเป็นเส้นผมของมนุษย์ ก็ต้องไปไล่กันต่อ ว่าคนคนนั้นอยู่ในวันที่ อืม
ไปค้นหาแล้วเจอศพหรือว่าอะไรยังไงใช่ไหมฮะ เราก็คาดว่าเส้นผมที่จุดใต้ศีรษะของน้องชมพู่เนี่ยแหละฮะ น่าจะเป็น เส้นผมสำคัญ ที่แม่น้องชมพู่บอกว่ากำลังรอผลการตรวจพิสูจน์จากทางเจ้าหน้าที่อยู่อันนี้เป็นการคาดการณ์นะครับ หรือว่าผลออกมาแล้วเจ้าหน้าที่อาจจะต้องไปเชื่อมโยงกับหลักฐานอย่างอื่นอีกเพื่อ
มัดตัวคนร้ายอันนี้ก็เป็นได้แต่นี่คือสิ่งที่แม่ชมพู่แม่ของน้องชมพู่เนี่ยสะท้อนมาในช่วงสองสามวันที่ผ่านมานี้ แต่หลักฐานชิ้นสำคัญที่เจ้าหน้าที่กำลังพยายามค้นหา
คือเสื้อกล้ามสีขาวลายการ์ตูนมิกกี้เมาส์
จนถึงขณะนี้ยังไม่เจอนะฮะ เด็กใส่ออกไปจากบ้านแล้วหายตัวไปเนี่ย
สิบเอ็ดพฤษภาคมที่เล่นอยู่ที่หน้าบ้านเนี่ย
จนถึงวันนี้ยังไม่เจอซึ่งเชื่อว่าเสื้อตัวนี้ถ้าเจอ
จะต้องมีหลักฐานอะไรที่สำคัญมากในการเชื่อมโยงไปไปยังตัวคนร้าย
ไม่อย่างนั้นเนี่ยทำไมเจ็ดสิบสามวันแล้วยังหาไม่เจอ
ค่ะ คนร้ายจะต้องโอ้โห มีอะไรที่สำคัญมากมาก
ถึงเอาไปซ่อนถึงเอาไปทิ้งหรือจะเอาไปทำลายอะไรก็แล้วแต่จนแบบที่ว่าหายังไงก็ไม่เจอ เมื่อสิบเอ็ดมิถุนายนนะครับ
ตำรวจชุดสืบสวนพร้อมกับชุดพิสูจน์หลักฐาน
วันนั้นไปตรวจค้นบ้านลุงพล แล้วก็ตรวจสอบรถกระบะสีบรอนเงิน
หมายเลขทะเบียนบใบไม้ลอลิงสามหนึ่งสองเจ็ดสกลนครของลุงพลด้วย
เก็บลายนิ้วมือเก็บดีเอนเอทุกอย่างอย่างละเอียด
เสื้อผ้านะ ในรถเนี่ยตรวจหมด
จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้เก็บหลักฐานของลุงพลไปตรวจสอบนะครับ
มีเสื้อหม้อห้อมภูไทยหนึ่งตัวกางเกงยีนหนึ่งตัว
ซึ่งเป็นชุดที่สวมใส่ในวันที่น้องชมพู่หายตัวไป
มีชุดทำงานอย่างเช่นกางเกงวอร์มสีดำ
เสื้อยืดรองเท้าบูธ รองเท้ายางแบบมีปุ่ม
มีมีดพับมีไม้ปั่นหู กระดาษทิชชู่ แล้วก็เส้นผมที่เจอนะ
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกว่าหลักฐานสำคัญคือสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ
ที่นำมาซึ่งการขยายผลว่าจะไปเชื่อมโยงกับคนร้ายในลักษณะไหน
ยังไงบ้างหรือเปล่าจุดที่พบศพน้องชมพู่นอกจากเส้นผม
ที่ก็คาดว่าเป็นเส้นผมของคนนะคะมีเส้นขนนะคะ เป็นขนของสัตว์ ครับ
ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอไปว่าเจ้าหน้าที่ไปเก็บตัวอย่างขนสัตว์
ทั้งขนสุนัข แม้กระทั่งขนหนู ยังไปเก็บตัวอย่างไปตรวจเลย อืม
เพื่อไปตรวจดูว่าเป็นขนของสัตว์ชนิดไหน แต่ทีนี้ถ้าตีวงให้แคบลงมา
ถ้าเป็นขนสุนัข เจ้าหน้าที่เก็บขนสุนัขไปตรวจเนี่ย
มีสุนัขตัวไหนบ้างเดี๋ยวลองมาดูนะคะ สุนัขที่ใกล้ชิดกับน้องชมพู่
มีอยู่สี่ตัวนะคะมีที่บ้านน้องชมพู่กับบ้านน้าตายอะค่ะ
เจ้าปลาส้มกับเจ้าแก้วสองตัวนี้เป็นสุนัขบ้านน้องชมพู่นะคะ
ซูโม่กับเจ้าสีทองเป็นสุนัขของบ้านน้าตายนะคะ
บ้านเขาอยู่ติดกันค่ะนี่นะคะ เรียงลำดับตามความสนิทกับน้องชมพู่ค่ะ
แน่นอนก็ต้องเริ่มต้นที่เจ้าปลาส้มนะคะเป็นสุนัขพันทางเพศเมียอายุหนึ่งปี
ก็อยู่ที่บ้านกกอกตั้งแต่เกิดแหละติดคนค่ะเห็นคนก็วิ่งเข้าหาทักทาย
ส้มสนิทกับน้องชมพู่มากที่สุดนะคะตามน้องชมพู่ไปทุกที่ค่ะ
วันที่นำศพน้องชมพู่กลับมาทำพิธีที่บ้านเจ้าปลาส้มทั้งเห่าทั้งหอน
กลางวันแสกนะคะหอนแบบแปลกแม่ของน้องชมพู่ถึงขั้นต้องบอกเลยว่า
ส้มคงรับรู้ว่าเจ้านายกลับมาแล้วเหมือนกับเห่าหอนเพื่อ
รับเจ้านายรับน้องอย่างเงี้ยค่ะ วันที่ติกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขนักข่าวของเรา ครับ
ทดลองให้เด็กอายุใกล้เคียงกับน้องชมพู่สักสามสี่ขวบขึ้นเขาอะค่ะเนี่ย
ภาพเนี้ย ปลาส้มยังเดินไปเลย ยังไปด้วยเลยเห็นไหมคะ
นำอยู่ข้างหน้าขึ้นไปบนภูเหล็กไฟคือเนี่ยคือนิสัยของปลาส้มครับ
ก็คือจะสนิทกับทุกคนเป็นสุนัขแบบใจดีนี่นะคะ
อันนี้คือตัวที่สนิทกับน้องชมพู่มากที่สุด ตัวที่สองค่ะเจ้าซูโม่
อายุสามปีเป็นสุนัขพันทางเพศผู้สีดำได้มาจากจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ซูโม่เนี่ยไม่ค่อยเข้าหาคนแต่จำเสียงรถจักรยานยนต์ทุกคันที่ผ่านได้
คันไหนไม่ใช่รถของเจ้าของบ้านคือถ้าไม่ใช่รถของบ้านน้องชมพู่
ไม่ใช่รถของบ้านน้าตายมันเห่าเลยนะคะ เห่าไล่จนพ้นบ้านไปอะค่ะ ครับ
คำให้การของน้องสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่เล่าให้ฟังว่าสิบเอ็ดพฤษภาคมช่วงเช้า
หลังจากน้องชมพู่ดูยูทูปเสร็จขอไปเล่นขุดดินที่ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านน้าตาย
แล้วก็จะเล่นกับเจ้าซูโม่นี่ค่ะก่อนที่น้องชมพู่จะหายตัวไป
เหมือนกับเจ้าซูโม่ก็อยู่กับน้องชมพู่นี่นะคะครับผลการตรวจดีเอนเอที่ออกมา
พบว่าขนสุนัขที่อยู่ตามตัวของน้องชมพู่ก็คือขนของเจ้าซูโม่นะคะ นี่นะคะ อืม
ส่วนตัวที่สามค่ะเป็นสุนัขที่บ้านน้าตายนะคะชื่อเจ้าสีทอง
สุนัขพันทางเพศผู้สีดำอายุสามปีได้มาจากขอนแก่นเหมือนกันนะคะ
นี่ค่ะเจ้าสีทองแต่ตัวมันสีดำนะ ครับ ส่วนตัวสุดท้ายคือเจ้าแก้ว
สุนัขพันทางเพศเมียอายุหนึ่งปีนะคะเป็นสุนัขที่ลุงพลเอามาให้ที่บ้านของน้องชมพู่เลี้ยง
นี่ค่ะ สี่ตัวหลักถ้าเรียงตามลำดับความใกล้ชิดความสนิทกับน้องชมพู่
ครับ แต่นอกจากสี่ตัวที่เล่าไป คือจริงจริงแล้วเจ้านิกเนี่ยนะคะ
สุนัขพันทางเพศผู้ของลุงพลเนี่ยต้องบอกว่าถูกตรวจสอบแล้วนะคะ
เก็บตัวอย่างขนอะไรไปตรวจสอบเนี่ยเจ้าหน้าที่พยายามเอา ดี เอ็น เอ ของสิ่งอื่นๆรอบตัวด้วยนะคะ
นอกจากสุนัขทั้งสี่ตัวอย่างที่บอกอะค่ะ ก็ทุกอย่างแหละก็นำไปตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อหาว่ามันจะมีอะไร ครับ
ที่ไปเชื่อมโยงกับเส้นขนหรือเส้นผมที่พบจุดที่พบศพของน้องชมพู่บ้าง อืม
กำลังรอดีเอ็นเอหลักฐานชิ้นสำคัญคือเส้นผมที่อยู่รอบศพนะครับท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมครับ คดีที่เกิดขึ้นกับน้องชมพู่เนี่ย
น้องชมพู่นี่เป็น หลานสาวคนเล็กสุด ของครอบครัวนะฮะ ค่ะ
ครอบครัวของน้องชมพู่มีเสาหลักก็คือคุณตาคุณยายคุณตาชาญคุณยายสมควรหลาโพ
เดิมคุณแม่น้องชมพู่เนี่ยนามสกุลหลาโพ ไปแต่งงานกับคุณพ่อคือนายอนามัยวงศรีชา
ตอนนี้ก็เป็นสาวิตรีวงศรีชานะครับนี่คือคุณตาชาญหลาโพนะครับ
คุณตาชาญเนี่ยบอกว่าโอ้โหตั้งแต่เกิดคดีของหลานสาวเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เลวร้ายที่สุด
เท่าที่ครอบครัวเคยประสบมาอยู่แล้วล่ะแต่ปัญหาที่ตามมาก็คือมันเกิดรอยร้าวขึ้นภายในครอบครัว
อันนี้ต้องว่ากันตามตรง เพราะว่ามันมีความหวาดระแวงซึ่งกันและกัน
มีความสงสัยซึ่งกันและกัน คุณตาชาญบอกว่า แน่นอนว่าทางคดีก็ต้องรอการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แต่ในส่วนของครอบครัวเนี่ยคือถ้าจะรอให้คดีคลี่คลาย
ตำรวจจับตัวคนร้ายได้อันนี้พูดตรงตรงก็คือมันไม่รู้ว่าจะเร็วจะช้ายังไง
นี่ก็เจ็ดสิบสามวันแล้วจะปล่อยให้เป็นไปแบบนี้เรื่อยคงจะไม่ไหวนะครับ
ก่อนหน้านี้คุณตาชาญเคยบอกว่าอยากให้ลูก
ลูกสาวลูกชายลูกเขยมาสาบานกันดีกว่า
สาบานร่วมกัน จะได้ไม่ต้องมาแคลงใจกัน
ระแวงกัน มาสาบานกันซะ
ทีเนี้ยจะได้หันมามองหน้ากันคุยกันได้ อืม
อย่างนั้นโอ้โหรอกว่าตำรวจจะสางคดีได้
ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะถึงจะคุยกันได้ เนี่ยคุณตาชาญบอกว่า ค่ะ
อยากให้มาดื่มน้ำสาบานกันเลยนะครับลูกทั้งหมด
ถ้าใครฆ่าหรือมีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้น้องชมพู่เสียชีวิต
ขอให้มีอันเป็นไปภายในสามวันเจ็ดวัน
คือถ้าจะย้อนไปเรื่องของการสาบานเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากครั้งหนึ่ง
ก่อนหน้านี้หลังจากที่แม่น้องชมพู่ได้แสดงความสงสัยไปยังลุงพลที่เป็นลุงเขย
ลุงพลก็เลยบอกว่าสาบานไหม คุณแม่น้องชมพู่ก็บอกได้สาบานได้
ต่างฝ่ายต่างก็ไปสาบานคนละวัด ลุงพลสาบานที่วัดแถวบ้าน
คุณแม่คุณพ่อน้องชมพู่ช่วงนั้นมากรุงเทพพอดี เลยไปสาบานที่ ริมรั้ววัดพระแก้ว
ค่ะ แต่คุณตาชาญ คุณตาเสาหลักของบ้านของครอบครัวเนี่ยบอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
เดี๋ยวดำนาเสร็จตอนนี้กำลังดำนากันอยู่นะเดี๋ยวดำนาเสร็จเมื่อไหร่
ให้ลูกในบ้านทั้งลูกสาวลูกชายและลูกเขยไปดื่มน้ำสาบานกันเลย
นี่ครับทุกผู้ชมครับคุณตาชาญบอกเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ทั้งหมดในครอบครัวเนี่ยนะ ตาชาญยายสมควรนี่คือคุณพ่อคุณแม่ของบ้าน
มีลูกมีลูกอยู่ห้าคน มี ป้าแตนลูกสาวคนโตก็คือภรรยาของลุงพล
คนที่สองนี่คือ แม่
ภรรยาของนายอนามัยคุณพ่อน้องชมพู่นะครับ แล้วก็มีลูกสาวต่อมาคือ
มีลูกชายอีกคนนึงลูกชายคนเดียวของบ้านเลยนะลูกคนที่สี่คือ
นายนารินหลาโพ ชื่อเล่นชื่อกระแต
แต่เราเรียกกันตามน้องชมพู่ก็เรียกณแตณแตแล้วก็ลูกสาวคนเล็กก็คือน้ำฝน
เราก็ตรวจสอบไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับลูกทุกคนลูกสาวลูกชายและลูกเขย
พร้อมไปสาบาน ดื่มน้ำสาบานตามที่ตาชาญบอกหรือไม่
ตาชาญบอกเอาใกล้นี่แหละวัดถ้ำภูผาแอกใกล้บ้านนี่แหละ
ไม่ต้องไปไหนไกลลูกทุกคนเขาบอกกับเราแล้ว
ค่ะเดี๋ยวเราไล่เรียงให้ว่าแต่ละคนเขาพร้อมไม่พร้อม
หรือเขาอยากจะไปสาบานที่ไหนแบบไหนอะไรยังไง
ลูกเขยอย่างลุงพลบอกพร้อมค่ะพร้อมมานานแล้วค่ะ
ทีมข่าวไปคุยมานะคะลุงพลบอกว่าพร้อมจะสาบานมาตั้งนานแล้ว
คือลุงพลบอกว่าอยากจะไปสาบานที่วัดพระแก้วมากกว่าด้วยซ้ำ
เพราะว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทย
แต่ถ้าตาชาญอยากให้สาบานที่วัดถ้ำภูผาแอก
ลุงพลบอกได้ที่ไหนก็ได้แต่ลุงพลบอกว่า กังวลเรื่องดื่มน้ำสาบานนะ
มีคนเคยโทรมาบอกลุงพลว่าระวังการดื่มน้ำสาบานเอาไว้
เพราะอาจจะมีคนทำคุณสัยใส่น้ำก็ได้นะ
ลุงพลบอกแบบนี้ค่ะ ลุงพลก็บอกว่าเรื่องที่จะดื่มน้ำสาบานเนี่ย ครับ
อยากให้ทุกคนไปพร้อมกันหมดนะคะอยากให้ทุกคนพูดคำเดียวกันประโยคเดียวกันนะคะ
ธรรมนองที่ว่าไม่ได้ฆ่าแล้วก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่
ถ้ามีใครเป็นคนทำหรือเกี่ยวข้องเนี่ยขอให้ครอบครัวมีอันเป็นไป
สาบานครั้งนี้จะไม่นับแค่คนที่ฆ่าน้องชมพู่
แต่นับ คนที่เกี่ยวข้องด้วย แต่อยากจะให้นับคนที่รู้เห็นด้วย
คนเหล่านี้ถึงแม้จะไม่ได้ฆ่าแต่ถ้ารู้เห็นแต่ถ้าเกี่ยวข้องเนี่ย
ก็ต้องได้รับผลกรรมไปด้วย ที่สำคัญคือในวันสาบาน
อยากให้สื่อไปนะคะ อยากให้สื่อไปเป็นพยานว่าทุกคนดื่มน้ำสาบานนะคะครับ
พร้อมครับถ้าจะไปก็ให้เขานัดวันมาแล้วกัน
การทำร่วมน้ำสาบานทุกคนผมเคยพูดกับ ผู้สื่อข่าวไปแล้วนะ
ตามสื่อผมบอกว่าถ้าเอาให้ชัวร์จริงไปที่วัดพระแก้วเลย
ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้วคำสาบานก็ต้องเป็นประโยคเดียวกัน
ครับ ก็ ประโยคที่ว่ายังไงครับ
อย่างที่ผมเคยพูดไปบอกถ้าใครมีส่วนรู้เห็น
ในการตายของชมพู่เนี่ยขอให้ครอบครัวมีอันเป็นไปมี
ให้ครอบครัววิบัติ ให้ครอบครัวชิบหาย
ให้ตายโหงไปกับชมพู่ไปเลยอะไรประมาณเนี้ย
ไม่เอาเฉพาะคนที่ฆ่าแต่คนที่รู้เห็นเอาหมด
เอาหมดเลยครับ ถ้าจะเอาคนที่ฆ่าอย่างเดียวน่ะ

การมีส่วนรู้เห็นเนี่ยคือมันเป็นคำพูดที่มันพูด ได้กว้างกว่า
นี่ครับลุงพลเขยใหญ่ของบ้าน

ภรรยาของลุงพลลูกสาวคนโตของตาชาญนะฮะ
แตนบอกว่าป้าแตนเองพร้อมนะครับ
พร้อมจะไปดื่มน้ำสาบานไปสาบานที่วัดถ้ำภูผาแอก

อยากไปสาบานที่วัดหลวงพ่อโสธรมากกว่า
วัดหลวงพ่อโสธรฉะเชิงเซานะครับทุกผู้ชมครับ
แตนบอกว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน
แตนเคยไปขอพรที่วัดหลวงพ่อโสธร

ก็เลยศรัทธาวัดหลวงพ่อโสธรมาก
แต่ถ้าตาชาญบอกว่า

ส่วนหลังจากสาบานแล้ว แล้วถ้า
คนไม่มีใครเป็นอะไรเลย การสาบานก็จะประสานรอยร้าวระหว่างสองครอบครัวนี้ได้หรือไม่ ก็คือ ลุงพลป้าแตนกับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เนี่ย
จะประสานรอยร้าวทำให้กลับมาเหมือนเดิมได้ไหม
แตนบอกว่าเรื่องนี้ต้องไปถามทางฝั่งครอบครัวพ่อแม่น้องชมพู่
แต่ถ้าถามฝั่งป้าแตนเนี่ยพร้อมเสมออยู่แล้ว
พร้อมจะพูดคุยด้วยอยู่แล้ว
แต่ว่าป้า วัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยป้าป้านับถือท่านเพราะป้าเคยไปขอแล้ว
ขอแล้วมันเป็นผลเห็นผลแบบ วันสองวันเลย
คือถ้าไปวัดพระแก้วกันไปไปวัดหลวงพ่อโสธรก็ได้
ใช่ ลุงบอกว่าวัดพระแก้วแต่ป้าบอกว่าวัดหลวงพ่อโสธร
ป้าก็พร้อมตลอดแหละป้าก็บอกตาก็พูดอยู่แล้วนี่ก็
ก็พูดกันว่าจะพาไปสาบานกันหมดครอบครัวอะไรอย่างนี้
ให้มันสบายใจในครอบครัวอะไรอย่างนี้
ไม่เพราะว่าความจริงป้าว่าลุงพลกินน้ำสาบานหลายครั้งแล้วนะ
ก่อนที่จะมาที่มันจะมามีแบบนี้อีกเนี่ย
ครั้งก่อนก็ขึ้นไปภูผาแอกก็สองครั้งสามครั้งแล้ว
ก็ถ้าครั้งนี้มีอีกก็ไม่เป็นไร
ลุงพลกับป้าแตนพร้อมนะคะ พร้อมที่จะไปดื่มน้ำสาบาน ครับ
ว่าไม่ได้ฆ่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่
ส่วนทางพ่อแม่ของน้องชมพู่ รวมถึงณแตก็ตอบรับเหมือนกัน
นะคะพร้อมเหมือนกันพร้อมไปดื่มน้ำสาบานแน่นอน รอแค่ว่า
พี่น้องมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันไม่กังวลอะไรเลยไม่
รู้สึกกดดันอะไรเลยแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปสาบานไกล
อย่างที่ลุงพลท้าเอาวัดในหมู่บ้านที่ชาวบ้านเคารพนับ

ไปค่ะ ถ้าทุกคนว่างตรงกัน แม่ก็จะไป พร้อมค่ะ จะมีการ ทำ พร้อมสาบาน
มนต์แล้วก็มีคำกล่าว แล้วก็ให้ทุกคนกินน้ำ
คุยกับพ่อกับแม่กับน้องสาวแล้วก็พี่สาวทุกคนว่า เรา อ่าจะ
ต้องทำให้ สังคมเขา สบายใจก็คือว่าเราจะต้องไป กินน้ำ
สาบานแล้วก็ไม่ต้องไปหาที่ไหนหรอก ที่ที่ชาวบ้านเกรง
กลัวเขาศรัทธาเขาเชื่อก็คืออยู่ในหมู่บ้านเรานี่แหละ
อยู่ในถ้ำภูผาแอกถ้าใครทำความผิดใครที่ ทำให้น้อง
ชมพู่ ถึงแก่ชีวิตเนี่ย คุณนั้นต้องรับกรรมไป
ค่อยไล่เรียงไปเลยนะคะน้า ตายกับน้าเสริมบ้างค่ะก็ ครับ
บอกทีมข่าวว่าพร้อมเหมือนกันนะคะพร้อมจะไปสาบาน
แล้วเพราะว่าอยากจะแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่เกี่ยว
ข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะคะเพราะว่า
ตายกับน้าเสริมด้วย น้าตายเองก็เลยบอกว่าไม่ได้กังวลอะไร อืม
ตายกับน้าเสริมให้ปากคำกับตำรวจไปหมดทุกอย่างแล้วไม่
สนใจการถูกตั้งข้อสงสัยเพราะคนโพสต์ไม่ใช่ตำรวจ สรุป
นะคะเรื่องของการดื่มน้ำสาบานยืนยันความบริสุทธิ์ครอบครัว
ของน้องชมพู่ทุกคนนะคะ พร้อมไปวัดถ้ำภูผาแอกเพื่อ
ทำพิธีดื่มน้ำสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อยืนยันว่า
รอทุกคนอยู่พร้อมหน้าเดี๋ยวจะไปดื่มน้ำสาบานร่วมกันทุกคนค่ะ
คุณตาชาญบอกว่าถ้าไปก็นี่แหละวัดที่บ้านที่ชาวบ้านศรัทธากันอยู่แล้ว
วัดถ้ำภูผาแอก เพราะฉะนั้นเราไปที่วัดถ้ำภูผาแอกหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
วัดถ้ำภูผาแอกก็ต้องไปสอบถามจากท่านเจ้าวาดวัดถ้ำภูผาแอก
พระอธิการบุญมาศรีละเตโชนะครับนี่ครับ ท่านเจ้าวาดวัดถ้ำภูผาแอกนะครับ
พระอธิการบุญมาท่านบอกว่ายังไม่ทราบเรื่องนี้นะ
ทางญาติโยมยังไม่ได้มาบอก ถ้าจะมาสาบานกันที่วัดจริงเนี่ย
ยังไม่รู้เลยว่าจะทำพิธียังไงเพราะที่ผ่านมาไม่เคยมีใครมาดื่มน้ำสาบานกันที่วัดนี้มาก่อน
แต่ถ้าจะทำจริงก็ต้องเตรียมขันห้าขันแปดเพื่อมาบูชาพระ
แล้วก็เตรียมดอกไม้ทูบเทียนมาด้วย ส่วนจะมีการสวดบทคาถาอะไรหรือเปล่า
พระบุญมาท่านบอกว่าเรื่องนี้ก็บอกไม่ได้เพราะไม่เคยทำพิธีสาบานที่วัดมาก่อน
ท่านก็บอกไม่ได้ว่าจะทำยังไง แต่ถ้าให้พูดถึงเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของวัดถ้ำภูผาแอก
ท่านจ้าวาดวัดเล่าให้ฟังแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ เมื่อก่อนนี้เนี่ยนะสมัยก่อนเนี่ยที่วัดถ้ำภูผาแอก
ผู้คนสมัยก่อนเขาเรียกว่าเมืองบังหมด ค่ะ แบบบังตาบังแล้วมองไม่เห็นอย่างเนี้ย
เพราะสมัยนั้นหลวงปู่รินท่านมาก่อตั้งวัดตั้งแต่ดั้งเดิมเนี่ยนะท่านอาศัยอยู่ในถ้ำ
แล้วจะออกมาบินทบาท แล้วไปนั่งวิปัสสนาในถ้ำต่อ ใครจะมาปองร้ายท่าน ไม่สามารถมองเห็นตัวท่านได้
ทำให้คนสมัยนั้นก็เรียกขานต่อมากันเรื่อยว่าเมืองบังบด จนกระทั่งทุกวันนี้เนี่ย
ชาวบ้านกกอกท่านก็เขาก็ศรัทธาวัดนี้กันมาก เวลามาอธิษฐานมาขอพรส่วนมากจะสมหวังทุกอย่าง
ค่ะ จากเมืองบางบดกลายเป็นวัดแล้วก็เป็นวัดถ้ำภูผาแอก
ยังไม่เคยมีใครมาดื่มน้ำสาบานยังไม่เคยมีใครมาสาบานสักครั้งเลยยังไม่มี
ยังไม่มีเพิ่งจะมีรายแรกเนี่ย
สมมุติว่าถ้าจะทำพิธีครั้งแรกเนี่ย อาจารย์คิดว่าจะเริ่มทำพิธีด้วย การทำยังไงบ้างครับ
แล้วแล้วแต่ส่วนบุคคลนะแล้วแต่ส่วนบุคคลเขาจะทำยังไงก็จะเป็นพิธียังไง
เขาจะตกลงกันจะทำยังไงก็แล้วแต่ส่วนบุคคลเขาจะตกลงกันทำยังไง
จะมีอะไรจะมีขันห้าขันแปดหรือจะมีดอกไม้ทูบเทียนก็แล้วแต่
ปกติถ้าเขาถ้าเขาสาบานถ้าเป็นโบราณเขาสาบานเขาก็
เขาก็จะตั้งสัจจาธิษฐานดอกไม้ธูปเทียนก็จุดธูปอธิษฐาน ทำสาบาน
ผมเข้าใจที่ท่านเจ้าวาดวัดถ้ำภูผาแอกบอกนะ
คือบ้านวัดโรงเรียนเนี่ยโดยเฉพาะในต่างจังหวัดเขาผูกพันกันมาก
อะไรที่ญาติโยมอยากจะมาทำทำแล้วสบายใจไม่ได้ขัดกฎหมาย
ไม่ได้ขัดต่อศิลธรรมอันดีเนี่ยพระท่านไม่ค่อยขัดหรอก
เอาอย่างนี้ไม่เคยมีการสาบานมาก่อนที่วัดถ้ำภูผาแอก
หลวงพ่อท่านบอกว่าถ้าจะมาทำนี่อัตมายังไม่รู้ว่าจะทำยังไงฮะ

แต่ถ้าอยากมาทำก็ได้ ก็ไม่ขัดเพื่อความสบายใจของญาติโยม

ที่พักสงภูหลวง ท่านที่เป็นประธานที่พักสงภูหลวง
คือพระสมบัติอภิสัตโธนะครับ เราก็ไปถามเหมือนกัน พระสมบัตินี่
ท่านจะสนิทกับลุงพลหน่อยนะพระสมบัติบอกว่าพิธีสาบานเนี่ย
ถ้าจะทำคิดว่าคงออกมาลักษณะแบบพิธีผูกเสี่ยวอะเสี่ยวคือเพื่อนอะนะ
เป็นพิธีสาบานแบบเป็นเพื่อนกันแบบที่เพื่อนเขามักทำกัน
พิธีแบบนี้เนี่ย พระสมบัติบอกว่าพระบุญมาท่านก็เคยทำมาก่อนนะ
สมัยก่อนเนี่ยพิธีนี้ที่พระบุญมาท่านเคยเล่าให้ฟัง
แล้วก็พระสมบัติท่านก็เคยได้ยินมาเนี่ย ถ้าเป็นเพื่อนกันจะผูกเสี่ยวกัน
ผูกพันความเป็นเพื่อนกันสาบานร่วมกันจะรินเหล้าให้เต็มแก้ว
แล้วใส่พริกลงไป อันนี้เพื่อนนะ จากนั้นคนที่ผูกเสี่ยวก็จะสาบานกันว่า
เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป ใครผิดคำสาบานต้องมีอันเป็นไป
แล้วจะแบ่งเหล้ากันกินจนหมดแก้ว แต่พระสมบัติท่านบอกว่า
ไม่เคยเห็นใครได้รับผลจากพิธีนี้นะเพราะคนที่ตัดสินใจสาบาน
เขาตกลงเป็นเพื่อนกันตลอดไปเขาก็จะเป็นเพื่อนกันไปนั่นแหละ
บางทีการตัดเพื่อนมันก็ไม่รู้จะตัดยังไงอะ บางทีก็เนี่ยแหละฮะ
กุศโลบายของคนสมัยก่อน หาเรื่องกินเหล้า ประมาณอย่างนี้ ว่ามันจะตัดเพื่อนยังไงคุณเขียนมาสอน
นอกจากทะเลาะกันไม่พูดกันก็ไม่เจอกันแล้วใช่ไหมเนี่ยมันไม่เหมือนตัดพี่ตัดน้องนะ อ่า ใช่ใช่
พระสมบัติท่านบอกถึงเรื่องการสาบานถ้าจะเป็นลักษณะของครอบครัวนะ
พ่อแม่ ลูกลูกเขยลูกหลานอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย ถ้าจะไปสาบานที่วัดไหน
ก็คงไปได้ตามสะดวก พระท่านก็คงไม่ขัดหรอกจะไปไหว้พระไปกราบพระ
ถ้าจะมาสาบานที่ที่พักสงฆ์แห่งนี้ที่พักสงฆ์ภูหลวงที่พระสมบัติเป็นประธาน
ท่านก็ไม่ขัดค่ะแต่ท่านเชื่อว่าถ้าจะมาที่นี่พ่อกับแม่ของน้องชมพู่
เขาคงไม่มา เพราะเขาไม่ได้ศรัทธาที่นี่อยู่แล้ว
เคยเห็นแต่ เห็นแต่เขาสาบานผูกเสี่ยวกัน เขาเรียกคนเฒ่าคนแก่มาแล้วก็
เหล้า แล้วก็ให้ไอ้คนทั้งสองคนกิน กินคนละครึ่ง แล้วก็สาบานไว้ว่าจะ
อาจารย์สมบัติก็ไม่ต้องเพราะว่า มาก็ไม่มีอะไรไม่เป็นไรนะ
แล้วเขาเขาถึงกล้ามาเพราะว่าถึงไปหาอาจารย์สมบัติไม่เป็นไรอยู่แล้ว

อืมแต่ถ้าพาพามาหาพระอาจารย์สมบัตินี้ไม่ต้องมา

เพราะว่าถึงสาบานไงมันก็ถึงจะทำไม่ทำมันก็มันไม่เกิดประโยชน์อะไร

ไม่ใช่ไม่ได้มีความศักดิ์สิทธิ์นะไม่ได้มีอะไรนะไม่ได้ นั่นไง

นี่นะคะว่ากันด้วยเรื่องของการสาบานก็อย่างที่คุณภาคภูมิบอกแหละเป็นกุศโลบาย
คือเคยอ่านเจอว่าลักษณะของการสาบานร่วมกันเนี่ยเป็นหลักเรื่องของจิตใจ
เป็นหลักจิตวิทยาด้วยนะเวลามาสาบานด้วยกันทำพิธี
เช่นดื่มน้ำสาบานกล่าวคำสาบานร่วมกันเนี่ยบางทีเขาสังเกตอาการ
คนที่มาทำพิธีร่วมกันว่ามีอาการแปลกไหมลุกลี้ลุกลนไหม
กล้ากล่าวคำสาบานไหมอะไรอย่างเงี้ยสังเกตคำพูดสีหน้าท่าทางแววตา
เป็นหลักจิตวิทยาอย่างหนึ่งด้วย จับพิรุธกันอะไรแบบเนี้ย ก็จับพิรุษได้
แต่ถ้าถามว่าวัดถ้ำภูผาแอกเป็นที่เคารพนับถือศรัทธาของคนในหมู่บ้าน
แล้วมีเรื่องเล่าเรื่องราวในอดีตยังไงบ้าง
ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอไปแล้ว
เรามาเล่าให้ฟังอีกทีนึงค่ะมีชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราบอกว่าตอนสมัยก่อนนะ

เจอกับเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์กับตัวเองเลย
สมัยนั้นเนี่ยมีทหารสองฝั่ง
ฝั่งรัฐบาลกับฝั่งตรงกันข้าม
ฝั่งรัฐบาลยึดพื้นที่ที่วัด
แล้วก็ถามว่าได้ข้าวมาจากไหน

ทหารก็ขึ้นไปวัดไปหาหลวงปู่
พอไปถึงถามท่านว่า
ไปช่วยเหลือให้ข้าวให้น้ำ
ทหารฝ่ายตรงกันข้ามหรือเปล่า

กลุ่มทหารไม่พอใจพูดจาไม่ดีใส่
พยายามจะทำร้ายโอ้โหเท่านั้นแหละ
รังพึ่งสิบเอ็ดรังใหญ่ตกลงมาใส่กลุ่มทหารนะคะ
พึ่งเป็นพันตัวแตกรัง
รุมต่อยทหารจนหนีกันกระเจิง
บางคนถูกรุมต่อยจนต้องโดนแบกโดนหามลงไปด้านล่าง
นี่ค่ะ คนที่ให้ข้อมูลบอกว่า
เป็นเรื่องที่เธอเจอมากับตัว
สมัยนั้นอายุแค่สิบขวบเองนะคะ
แม่ของน้องชมพู่ก็เล่าถึง
เรื่องราวไม่คาดคิดนะคะเป็นเรื่องแปลก
ที่เกิดขึ้นก่อนวันที่น้องชมพู่จะหายไป
วันนั้นคือสิบพฤษภาคมช่วงเที่ยง
คือน้องชมพู่หายไปสิบเอ็ดพฤษภาคม
ชาวบ้านบอกว่าต้นยางต้นใหญ่เลย
อายุหลายร้อยปีอยู่ที่ทางเข้าวัดถ้ำภูผาแอก
ศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน
ตอนนั้นฝนก็ไม่ตกพายุก็ไม่มี

กิ่งไม้ของต้นยางขนาดใหญ่หักโค้นลงมาขวางถนนเฉยเลย

แม่ของน้องชมพู่ก็เลยบอกว่า
อาจจะเป็นเทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาต้นยางเก่าแก่ต้นนี้
พยายามจะบอก พยายามจะสื่อสารอะไรบางอย่าง
เพื่อให้รู้ว่าจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับหมู่บ้าน

ก็เกิดเรื่องน้องชมพู่หายตัวไป
ก็แอบคิดว่ามันอาจจะผูกแล้วมันหักลงมาหรือเปล่า
แต่เราดูแล้วก็ไม่น่าจะหักเพราะว่าผูอยู่
แต่มันก็ไม่ถึงขั้นว่าน่าจะหักลงได้ทั้งที่ไม่มีลม
แต่ความคิดแม่น่ะคิดว่าเขาน่าจะอยากบอกอะไร
ที่แบบว่าหมายถึงว่าความสั่นสะเทือนอะไรค่ะ

ที่ว่าต้นต้นไม้ใหญ่กิ่งใหญ่หักลงมาทำให้แผ่นดินสะเทือนแม่คิดนะ

หลังจากกิ่งไม้นี้ล้นลูกก็หาย

เรื่องนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับความเชื่อด้วยนะครับ

เดี๋ยวเราค่อยตามความคืบหน้าทางด้านคดี
หรือว่าสิ่งต่างที่จะเป็นส่วนของคดีกันต่อนะ

มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเป็นชาวจังหวัดชายภูมิ

มาที่บ้านคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
ผู้หญิงคนนี้ครับชื่อว่านางระวัลจิตจำนงนะ
เคยมาแล้วก็เอารถแบ็คโฮ

บอกว่าต้องการเอามาให้น้องชมพู่
เพราะเธอฝันถึงน้องชมพู่

อยากจะดื่มนมเปรี้ยวอยากจะไปโรงเรียน
อยากมีกระเป๋านักเรียนเนี่ยเธอก็เลยมา
แต่วันนั้นไม่เจอคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
ก็มีน้าตายที่พาไปที่ที่บรรจุอัฐิของน้อง

พอกลับมาที่บ้านที่ชายภูมิ

คือก่อนจะไปเนี่ยเคยฝันถึงน้องชมพู่สองครั้ง

อันนี้ขึ้นกับความเชื่อนะครับ

ฝันเห็นน้องชมพู่มานั่งพับเพียบอยู่บนแคร่

แล้วบอกว่าหนูหิวนม
แล้วก็มีผู้ชายซึ่งไม่รู้เป็นใคร

นับไข่ได้ครบเก้าสิบฟอง

บอกว่าในจำนวนนี้บางฟองมันเป็นสีดำด้วยนะ
ไม่รู้ว่าไข่ที่เห็นเป็นสีดำ

เป็นชาวชายภูมิบอกว่าเธอไม่ใช่ร่างทรงนะครับ
แค่สามารถสื่อสารกับบางสิ่งบางอย่างได้
มีสะสมเครื่องรางของขลังบ้างเท่านั้น
แต่คุณแม่น้องชมพู่เคยบอกมาหลายครั้งแล้ว บอกว่าเรื่องแบบนี้ไม่ค่อยเชื่อใช่ไหม
เพราะว่ายังเชื่อว่ายังไงลูกสาวเนี่ยคงไปดีแล้ว ไปสู่สุขติไปสบายแล้วไม่เชื่อลักษณะแบบนี้
ค่ะส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นหนึ่งในประเด็นสำคัญของวันนี้เลยนะคะ
ว่าตกลงแล้วน้องชมพู่หายตัวไปกี่โมงกันแน่
คือก่อนหน้านี้ที่เรานำเสนอข่าวไปก็คือเรายึดจากเวลาที่ตำรวจบอกว่ามีการตรวจสอบ
หมายความว่าน้องชมพู่หายตัวไปหลังจากนั้นหลังจากเก้าโมงสิบเอ็ดนาทีสิบเอ็ดพฤษภาคม ครับ
แต่ป้าย้อมค่ะชาวบ้านกกอกนี่แหละบอกว่าน้องชมพู่น่าจะหายตัวไปแปดโมงกว่า
ไม่น่าจะใช่เก้าโมงกว่าป้าย้อมคนนี้นะคะที่ทีมข่าวของเราไปคุยด้วย
ยอมบอกว่าคือวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมวันที่น้องชมพู่หายตัวไป
ป้าเป็นคนช่วยน้องสดิ้งตามหาน้องชมพู่แปดโมงกว่าแน่นอน
มันหมายความว่าแปดโมงตรงแล้วป้าย้อมไปทำกับข้าว
กินข้าวยี่สิบนาที สักประมาณแปดโมงครึ่ง
ย้อมออกมาคุยโทรศัพท์ที่หน้าบ้านช่วงเวลานั้นนะคะ
ก็เห็นน้องสดิ้งเดินตามหาน้องชมพู่แล้วอะประมาณแปดโมงครึ่ง
ยอมก็เลยยืนยันว่าน้องชมพู่หายไปแปดโมงกว่าแน่นอน

อดคล้องกับข้อมูลของเด็กแก๊งจำปานะคะ
ที่ก่อนหน้านี้บอกกับทีมข่าวว่าสิบเอ็ดพฤษภาคม
ก่อนที่น้องชมพู่จะหายตัวไปแก๊งจำปานั่งเล่นอยู่ที่ต้นจำปา
ห่างจากบ้านของน้องชมพู่ประมาณยี่สิบเมตร
เห็นน้องชมพู่นั่งเล่นโน้ตบุ๊กอยู่บนแคร่หน้าบ้าน
สดิ้งนอนเล่นมือถืออยู่ใกล้กัน
พอน้องสดิ้งบอกว่าน้องชมพู่หายก็ช่วยกันออกตามหา
ทีมข่าวก็เลยจำลองเหตุการณ์การเดินหาน้องชมพู่ของแก๊งจำปาค่ะ
แล้วก็จับเวลาน้องพาเดินลัดเลาะไปตามบ้านของชาวบ้าน
เข้าซอยโน้นทะลุซอยนี้จนไปถึงถนนหน้าหมู่บ้าน
ระหว่างทางแวะถามชาวบ้านว่าเห็นน้องชมพู่ไหม
จากนั้นนะคะก็เดินไปที่บ้านลุงพลห่างจากบ้านของน้องชมพู่ประมาณสี่ร้อยเมตร
แล้วก็เดินทางกลับมาที่บ้านของน้องชมพู่ตอนประมาณเก้านาฬิกาสิบนาทีค่ะ
นี่ค่ะ คำถามคือแล้วแก๊งจำปาจำได้ยังไง
ว่าออกตามหาเข้าซอยนั้นทะลุซอยนี้จนย้อนกลับมาที่บ้านของน้องชมพู่อีกรอบ
คือประมาณเก้าโมงสิบนาทีน้องบอกว่าก็พอกลับมาถึงบ้านของน้องชมพู่
ดูเวลาจากโทรศัพท์มือถือค่ะ นี่ค่ะ ส่วนการทดลองเดินตามหาน้องชมพู่เนี่ยค่ะ ครับ
ตามเส้นทางที่แก๊งจำปาบอก ใช้เวลาเดินหาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ
หมายความว่า น้องชมพู่น่าจะหายตัวไปแปดโมงกว่าข้อมูลของเด็กแก๊งจำปา กับข้อมูลจากป้ายอม
คือคล้ายกันเลยนะคะที่ว่าน้องชมพู่น่าจะหายตัวไปแปดโมงกว่าไม่ใช่เก้าโมงกว่าค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะ ใช่ครับ
ในการสืบสวนคลี่คลายคดีว่าตกลงแล้วช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไป
คือช่วงเวลากี่โมงกันแน่ ครับเพราะว่าตำรวจก็จำลองเหตุการณ์ไปหมดแล้ว
ว่าใครอยู่ตรงไหนกี่โมงอะไรยังไง เห็นอะไรยังไงบ้าง ใช่ค่ะ
ในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม ไล่เรื่อยไปจนถึงวันตามหา
จนถึงไปพบศพสิบสี่พฤษภาคม ปัญหาก็คือว่าชาวบ้านในพื้นที่
อันนี้ไม่ใช่หมายความว่าเขาผิดนะครับค่ะแต่มันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา
เพราะเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ใส่นาฬิกาติดตัวกันทุกคน ใช่
ไม่ได้ดูเวลาด้วยซ้ำว่าตอนนั้นเออมันกี่โมงยังไงกันแน่
เพราะฉะนั้นข้อมูลตำรวจก็ต้องไปขมวด แล้วก็ไปรวบรวมให้มากที่สุด
ทีนี้ถ้าจะไปดูช่วงวันเวลาในช่วงที่ยังหาน้องชมพู่ไม่เจอนะ
เนี่ยวันนี้ ทัวร์ลงนาแตอีกแล้ว น้าชายน้องชมพู่
นายนารินหลาโพนะครับกระแตหรือว่านาแตเพราะ มีคนบอกว่าเนี่ย
โพสต์เนี้ย ที่เฟซบุ๊กของนาแตเนี่ยนารินหลาโพเนี่ย
สิบสามพฤษภาคมวันนั้นยังไม่เจอน้องชมพู่นะเป็นช่วงการตามหากันอยู่
มีโพสต์โพสต์หนึ่งณแตเนี่ยโพสต์ภาพตอนตามหาน้องชมพู่
มีภาพนิ่งแล้วมีข้อความบอกพักกินข้าวข้างทางก่อน
ขอบคุณเพื่อนสื่อออนไลน์ที่ส่งกำลังใจตามหาน้องชมพู่ครับ
จะเห็นนะฮะมีหลายภาพนะครับมีภาพน้องชมพู่นะ
ตอนนั่งรถไถพ่อมีภาพระหว่างทางถนนเส้นนี้ นะ
อ่ามีภาพอะไรอีกอีกสองสภาพข้างล่างอ่า
มีภาพตัวนาแตเองและภาพสำคัญคือภาพนี้ครับ
คุณผู้ชมครับภาพหน้ารถกระจกหน้ารถแล้วมีโทรศัพท์มือถือ
ตรงนี้เนี่ย นี่นะท่านผู้ชมดูให้ดีนะ
เดี๋ยวดูแต่ภาพที่เป็นโทรศัพท์มือถือนะครับ
เพราะมีชาวเน็ตเนี่ยเขาบอกว่าดูดีสิ
แสงที่มันสะท้อนอยู่ที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือของนาแตเนี่ย จะเห็น
ลักษณะเหมือนกับ เห็นตรงแขนนาแตเห็นหน้าเด็กหรือเปล่า
เห็นหน้าเด็กใส่เสื้อกล้ามขาวแล้วก็ใส่กางเกงสีม่วงหรือเปล่า
เขามองเข้าไปอย่างนั้นเลยนะอืมใครมองไม่ออกไม่เป็นไรนะ
ไม่ต้องตกใจค่ะเพราะผมก็มองไม่ออก แต่เอาเป็นว่ามีคนเขามองออก
ค่ะเขาบอกมันสะท้อนไปเนี่ยเห็นแขนนาแตแล้วเห็นหน้าเด็ก
เสื้อกล้ามขาวกางเกงสีม่วง แม่น้องชมพู่บอกว่าทีแรกเลยนะ
บอกทีแรกสุดบอกลูกสาวใส่เสื้อกล้ามขาวกางเกงวอร์มสีม่วงของโรงเรียน
ก่อนตอนหลังจะบอกว่าเออจำผิด ลูกลูกสาวใส่กางเกงอีกตัวหนึ่ง เอ๊ะมันใช่หรือเปล่า
อีกจุดหนึ่งคือหน้าจอเครื่องเสียงติดรถยนต์ มีลักษณะคล้ายกับใบหน้าเด็ก
นี่ตรงนี้ นี่ครับทุกผู้ชมครับ เราวงให้แคบลงไปอีกนะ
ท่านไหนมองไม่ออกว่าเหมือนกับหน้าเด็กท่านก็ไม่ต้องกังวลใจ
เพราะผมก็มองไม่ออกค่ะอาจจะต้องสังเกตพินิจพิเคราะห์
เขาก็จะเห็นแง่มุมต่างเขาบอกว่าเขาเห็นแล้วเขาไม่ใช่คนโพสต์นะ
เขาไปเห็นโพสต์ของคนอื่นที่เขาโพสต์เขาบอกว่าถ้าเทียบแล้วเนี่ย
ภาพที่เอามาโพสต์โพสต์แล้วก็ทัวร์ลงนาแตเนี่ยภาพมันดูสว่างนะ
แต่ภาพต้นฉบับจริงที่ณแตเขาโพสต์เนี่ย ภาพมันทึบกว่า
ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องของสีความเพี้ยนความของสีของแสงอะไรหรือเปล่า
ประมาณอย่างนี้ เอาเป็นว่าเราไปถามณแตดีกว่า
วันนั้นสิบสามพฤษภาคม ถ้าคนจะสังเกตนะแต่ว่า
คุณโพสต์เนี่ยแล้วคุณโป๊ะแตกหรือเปล่า
ภาพโทรศัพท์หน้าจอของคุณภาพเครื่องเสียงกระจกเครื่องเสียง
สะท้อนไปเห็นเบาะข้างหลังของคุณเนี่ย
หลานสาวคุณอยู่ในรถหรือเปล่า ชมพู่อยู่ในรถคุณหรือเปล่า
ณแตบอกว่าโอ้โห สิบสามพฤษภาคมเนี่ย
วันนั้นผมออกตามหาหลานสาว จุดที่จอดรถถ่ายรูปคือบ้านโพนไฮ
บ้านโพนไฮเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านน้องชมพู่ที่กกอกสามสิบเจ็ดกิโลเมตร
เราก็ถามว่าแล้วทำไมต้องไปไกลขนาดนั้น
เอาหลานสาวหายที่บ้านกอกไม่หาแถวนั้นไปหาอะไรห่างไปสามสิบเจ็ดกิโลเมตร
ณแตบอกว่าก็ไปตามคำทำนาย ที่เขาบอกว่า
น้องจะนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่มีโขดหินใหญ่ก็เลยขับรถไปเรื่อย
ไปเรื่อยเนี่ยมันเลยไปถึงสามสิบเจ็ดกิโลเมตรไปถึงนู่นดงหลวง
ส่วนเรื่องภาพที่เป็นประเด็นณขณะนี้ณแตบอกว่าไม่กังวลเลย
ภาพที่แชร์กันเพราะถ้าเอาภาพที่แชร์มาเทียบกับภาพจริง
ดูด้วยตาเปล่าก็จะรู้ว่ามันไม่เหมือนกัน
ผมจบสาขานี้มาถ้ามีภาพจากต้นฉบับเอาไปเทียบแล้วเนี่ย
มันก็น่าจะชัดเจนเพราะว่าภาพต้นฉบับกับภาพที่คุณเอาไปปรับ
ผมอยู่คนเดียวเพราะว่าขับรถหาน้องวันนั้นไม่มีไม่มีใครอยู่ตรงนั้นบ่ายสามนี่นะมั้ง
ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็

ตามตามภาพเลย
นี่ครับณแตเนี่ยบอกว่าโอ้โหช่วงนี้ที่ทัวร์ลงบ่อยเนี่ย
ถือว่าโดนหนักกว่าครั้งอื่นนะ
ครั้งอื่นอื่นก็เรื่องใส่เสื้อสีส้มบ้างค่ะ
แต่ครั้งนี้หนักกว่าเพราะถึงขั้นมาจับผิดว่าตัวเองมีหลานอยู่ในรถ
ในวันที่เขายังหาตัวหลานไม่เจอ
สำคัญไปขุดรูปเก่ามาจับผิดอีกนะบางรูปเนี่ยคือนั่งทำงานอยู่ที่ห้องทำงานที่บ้าน
เขาจะมีห้องตัดต่ออะไรของเขาอะนะ
แล้วก็ไปดูกระจกสะท้อนแล้วหาว่าเนี่ยโอ้โหวิญญาณหลานมาอยู่ที่กระจกอะไรแบบเนี้ย
เหมือนกับพยายามจะบอกว่าเขาเนี่ยคือคนทำร้ายหลาน
เดี๋ยวฟังนะฮะสิ่งที่ณแตทิ้งท้ายเอาไว้สำหรับชาวโซเชียล
ที่ณแตบอกว่าก็คงไม่สามารถบังคับได้เกี่ยวกับความคิดเห็น
แต่ก็อยากอธิบายให้ทุกคนเข้าใจหน่อยนะเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ถ้าคุณขุดคุยไป คุณไป พบเห็นอะไรที่ น้อยนิดสำหรับ
การทำให้ชมพู่ เสียหายไปหรือว่าเขาชมพู่เสียชีวิตไปน่ะ
ไม่มีไม่มีข้อมูลเลยเนี่ยมันทำให้ชีวิตผมมันสะอาดขึ้น
คนที่เขามองโลกในแง่ดีเขามีข้อมูลที่ชัดเจน
แล้วก็ไม่อ่อนไหวไปกับโลกออนไลน์เนี่ย
เขาจะวินิจฉัยเองว่าเฮ้ยอันไหนมันถูกมันผิด
เจ้าหน้าที่ตำรวจเขายังไม่ได้มาพูดอะไรเลย
แต่โลกออนไลน์เขาวิจารณ์ไปแล้วมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย คนที่จะจับ ผู้ร้ายเข้า ไป เข้า ที่กักขังอะ
สุดท้ายเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ใช่โลกออนไลน์ อืมทีนี้ค่ะ คือช่วงหลังๆเนี่ยนะเวลาพูดถึงคดีของน้องชมพู่เนี่ยก็ต้องพูดถึงเจ้าตัวนี้เจ้าปลาส้มเ ห็นคุณภาคภูมิบอกแฟนคลับเจ้าปลาส้มเยอะใช่ ไหมในโลกโซเชียล ค่ะ ค่ะคือ คุณผู้ชมก็แซวมาเยอะบอกโอ้โหถ้าปลาส้มพูดได้ คดีคงจบแล้วคงบอกหมดแล้วว่ามันเกครับ ครับ โอ้เดี๋ยวนี้ไปไหน บางทีคนถาม ปลาส้มน่ารักจังเลย ครับิดอะไรขึ้น
มันก็อาจจะบอกว่ามันก็ไม่รู้เรื่องก็ได้ เพราะวันนั้นก็ไม่มีใครรู้ว่าปลาส้มมันอาจจะไม่รู้เรื่องก็ได้
คุณผู้ชมแซวมาไงอยากให้นักข่าวไปคุยกับปลาส้ม
ถามป้าส้มหน่อย สุดท้ายทีมข่าวของเรา คุยกับป้าส้มไม่ได้นะคะ ส้มอะ นี่
คุยไม่รู้เรื่องนะคะแต่ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับปลาส้มมาให้ค่ะ
คือปลาส้มเขาไม่ใช่หมาธรรมดาธรรมดานะคุณภาคภูมิ
ทำไมครับ อ่า เขาเป็นหมาพิเศษนะ เป็นหมานำโชค
หมานำโชคเลยเหรอ ใช่แม่น้องชมพู่บอกว่าไปเปิดตำราดูแล้ว
ส้มเนี่ยเป็นหมานำโชคเพราะว่าปลาส้มมีนิ้วเท้ามากกว่าหมาตัวอื่นอื่น
ส้มมีนิ้วเท้ายี่สิบสองนิ้วหมาทั่วไปมียี่สิบนิ้ว
เท้าหน้าข้างละห้าเท้าหลังข้างละหกแต่ปลาส้มเนี่ยมีมากกว่า
เกินมาสองนิ้วเหรอ อ๋อเหรอ ใช่เกินมา ก็เลยเป็นหมาที่มีลักษณะพิเศษ อื
แม่บอกว่าเคยไปเปิดตำราดูนะลักษณะแบบนี้เป็นหมาที่นำโชคค่ะ
แม่ของน้องชมพู่บอกว่าปลาส้มก็คือไปขอชาวบ้านคนนึงมาเลี้ยงนะคะ
เป็นสุนัขที่น่ารักค่ะ แสนรู้มากซุกซนมาก
แล้วก็สนิทกับน้องชมพู่มากเล่นกับน้องชมพู่ตลอด
แม่ของน้องชมพู่บอกว่าช่วงที่น้องชมพู่หายไปอะ
ปลาส้มรู้ แม่บอกนะปลาส้มมันน่าจะรู้ว่าคนร้ายคือใคร ครับ
ใครพาน้องชมพู่ไปแต่ว่ามันพูดไม่ได้ไง
ส้มมันพูดไม่ได้อะถ้ามันพูดได้มันคงบอกไปแล้ว อ่า
แม่บอกว่าช่วงที่เลี้ยงปลาส้มมาเนี่ยนะคะ
ส้มเนี่ยทำให้ครอบครัวมีความสุขมากนะ
สร้างความสุขสนุกสนานมันก็สน
บางทีก็สนเกินเหตุไปวิ่งกัดไก่ของชาวบ้าน
ครั้งนึงเนี่ยแม่บอกว่าเคยคิดถึงขั้นที่
ยกปลาส้มให้กับช่างวาคือช่างวาเป็นคนรักหมานะ
เพราะมันสนเกินแต่สุดท้ายก็ไม่ยกให้ใคร
เลี้ยงมาตลอดจนกลายเป็นเหมือนกับตอนนี้
เป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของน้องชมพู่ไปแล้ว
เวลาที่คนไปให้กำลังใจไปอะไรเนี่ย
ก็จะบอกว่าเออเห็นปลาส้มแล้วคิดถึงน้องชมพู่จังเลยนะ
เพราะว่าสนิทกับน้องชมพู่จริง
นาริสทีมข่าวของเราก็เลยขอว่าแล้วถ้าตอนเนี้ย
มีคนขอปลาส้มไปเลี้ยงแม่จะให้ไหม

เพราะปลาส้มเป็นหมาที่ใกล้ชิดกับน้องชมพู่มากจริง
แล้วมันก็น่ารักแสนรู้มากค่ะ
ปลาส้มเราเอามาเลี้ยงตั้งแต่เด็ก
น้องชมพู่จะเห็นปลาส้มตั้งแต่มันตัวเล็กอยู่
แล้วก็เลี้ยงให้อาหารให้ขนมแบ่งกันกินนะคะ

เพราะว่าให้ปลาส้มน้องน่ะเอาข้าวคลุกปลาส้มให้มันกิน

แม่รู้แล้วแหละว่าเท้ามันนิ้วเท้ามันเกิน

แล้วตัวอื่นมีไหม ตัวอื่นใน
หมาหมาพี่น้องมันมันจะมีอยู่เจ็ดตัว

แปลว่าทั้งข้อก็คือมันมีนิ้ว

ที่ผ่านมาถือว่ามันให้ความโชคดี
ความโชคลาภอะไรกับครอบครัวเราบ้างไหมครับ
คือมีมันแล้วสบายใจไหม
ก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรนะ

เคยคิดว่าจะให้เขาไปเลี้ยงเพราะเขารักสัตว์

เพราะว่ามันเหมือนตัวแทนของน้องค่ะ

ปลาส้มกลายเป็นเหมือนตัวแทนของน้องชมพู่ไปแล้วนะคะ

ไม่ได้เป็นหมาที่ขึ้นเขาเก่งนะคะ

ปลาส้มขึ้นเขาไม่เป็นเลยค่ะ
การขึ้นเขาครั้งแรกของเจ้าปลาส้มก็คือ สิบสอง พฤษภาคม
ช่วงที่พ่อกับแม่น้องชมพู่ขึ้นเขาไปหาน้องชมพู่ในตอนเช้ามืด

วันนั้นแหละปลาส้มเดินตามขึ้นไป
แต่ครั้งแรกของมันก็ไม่ได้วิ่งออกเส้นทางไปไกล

ชาวบ้านก็ขึ้นเขาช่วยกันตามหานักข่าวมาอะไรมา

ทีมข่าวก็ลองดูนะคะว่าเอ๊ะตำราโบราณ

ลักษณะของหมาที่เป็นหมาให้โชคหมา

ครับ เริ่มจากปากค่ะ ปากเจ้าปลาส้มค่ะ
ลักษณะเหมือนในตำราเลยค่ะคุณผู้ชมปากจะยาว
เหมือนในตำราตำราพรมชาติตำราในโบราณอะนะคะครับ
ดูเรื่องของ เนี่ยว่าจะนำโชคให้โชคจะต้องมีลักษณะหน้าตาเป็นยังไง
อืม ขน สีขาวหรือสีน้ำตาลแดง ตำราโบราณบอกว่า
หมาที่มีขนสีแบบนี้ป้องกันคุณสัยมนต์ดำได้ค่ะครับ
เจ้าปลาส้มยังมีขนแบบเหลืองเหลืองหน่อยหน่อยด้วยนะคะอืม
เท้าทั้งสี่สีขาวล้วน เล็บเท้าสีขาว ครับ
ก็ตรงตามตำราเหมือนกันนะคะ แต่จำนวนเนี่ยค่ะจำนวนนิ้วเท้าอะค่ะ
ตำราบอกว่าถ้ามีนิ้วเท้า สิบเก้าถึงยี่สิบ นิ้วหมาที่เลี้ยงไว้
จะเป็นแหล่งนำทรัพย์สินนำโชคมาให้ อืม
แต่เจ้าปลาส้มนิ้วเท้าเกินมามียี่สิบสองนิ้ว
ก็ไม่ได้ตรงตามตำราโบราณนะคะครับแต่ชาวบ้านเขาเชื่อไง
เขาเชื่อว่าลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะพิเศษที่ไม่เหมือนกับหมาตัวอื่น
ก็หมายถึงเป็นลักษณะที่นำโชคโชคดีอะไรแบบนี้นะคะ
อาจจะเอาโชคมาให้เยอะกว่าเดิมก็ได้ ใช่ก็เกินมาเยอะเยอะกว่าเดิม
เยอะกว่าตัวอื่นอื่น ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ เกินมาสองนิ้ว
เขาก็เชื่อว่านำโชคให้อะไรแบบเนี้ยครับแต่ว่าตามหลักวิทยาศาสตร์นะคะ
สัตวแพทย์กิติกุลนามวงพรมสัตวแพทย์ประจำโรงพยาบาลช้าง
ก็เป็นความผิดปกติทั่วไปค่ะเกิดจากการพัฒนาของตัวอ่อนที่ผิดปกตินะคะ
ทำให้นิ้วเกินออกมานะคะนิ้วเท้าที่เกินออกมาโดยเฉพาะในสุนัขเนี่ย
ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบกับการใช้ชีวิตอะไรของสุนัข ส่วนความเชื่อที่ว่านำโชคหรือเปล่า ครับ
คุณหมอก็บอกว่าในมุมของสัตวแพทย์ก็มองว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่มันเกิดขึ้นได้
แต่ในมุมความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคน
ท่านผู้ชมครับวันนี้เจ็ดสิบสามวันเจ็ดสิบสามวันคดีของน้องชมพู่
เราก็ยังรอฟังผลความคืบหน้าทางคดีของตำรวจอยู่ทุกวันแหละครับ
เหมือนกับทุกท่านนะครับเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
เหมือนกับครอบครัวของน้องชมพู่เหมือนกับชาวบ้านกกอกที่ตะมนต์กกตูม
อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารถนนเส้นนี้ฮะ เป็นถนนเส้นกกตูม
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็เข้าบ้านกอกแล้วแล้วแต่ว่าบ้านใครอยู่ซอยไหน
นี่ครับเจ็ดสิบสามวันที่ผ่านมานะครับท่านผู้ ชมครับ เราถามคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ จอดแม่งเลย
เพราะว่าต้องสูญเสียลูกสาวไป แล้วยังไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาว
ถึงไปเสียชีวิตอยู่ที่ภูเหล็กไฟได้ พ่อกับแม่น้องชมพู่บอกว่า
ยังมั่นใจว่าคดีนี้ยังไงต้องมีคนร้ายแน่นอนแม้เวลาจะล่วงเลยยาวนานมาสองเดือนกว่าแล้วก็ตาม
แต่ก็ไม่ท้อ พ่อกับแม่น้องชมพู่บอกว่าจนถึงตอนนี้
ตำรวจยังไม่เคยมาแจ้งพ่อกับแม่นะว่าจะหยุดพักคดีชั่วคราว
หรือว่าจะแขวนคดีไว้ก่อนไม่เคยมาแจ้งเลย
ตำรวจยังให้ความมั่นใจอยู่ทุกวันว่ายังทำงานอย่างหนักเพื่อจะปิดคดีให้ได้
เมื่อตำรวจยังมุ่งมั่นตั้งใจแบบนี้เนี่ย แม่กับพ่อน้องชมพู่ก็เลยยังมั่นใจว่า
ยังไงคนร้ายต้องถูกจับได้ในที่สุด
ยังหวังทุกวัน และตำรวจก็ยังทำงานทุกวันค่ะ ครับท้อไหมครับกลัวเรื่อง

ตอนนี้ทางตำรวจยังไม่มีการบอกแม่ว่าจะแขวนคดีทั้งสิ้นค่ะ

ครั้งล่าสุดน่าจะแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ อืมครับยังเชื่อมั่นในการทำงานตำรวจไหม ค่ะ
เชื่อค่ะเพราะว่าตำรวจยังวนเวียนอยู่ทุกวัน
คุณพ่อน้องชมพู่ก็บอกกับเรานะครับบอกว่า ไม่ท้อนะครับ
แล้วก็มีความหวังว่าตำรวจจะจับกลุ่มคนร้ายได้สักวันหนึ่ง
และคิดว่าตำรวจจะไม่ล้มเลิกคดีนี้ง่ายแน่
เนื่องจากหากจับคนร้ายไม่ได้
ชาวบ้านที่บ้านกกอกก็ต้องอยู่กันอย่างหวาดระแวง
เพราะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นคนร้ายยังไม่ถูกจับ

แล้วไม่ใช่แค่ชาวบ้านบ้านกอกรวมถึงครอบครัวของน้องชมพู่ด้วย
ก็ต้องอยู่กันอย่างหวัดระแวงกังวลเรื่องความไม่ปลอดภัย
ก็ดีใจนะที่ตำรวจท่านทุ่มแรงใจแรงกาย มาก
แล้วก็ชาวบ้านก็ดีใจนะ ที่ตำรวจทำงานแบบ เข้มข้นเอาจริงเอาจัง
มันก็จะเป็นประโยชน์ กับชาวบ้านที่โดนสงสัย แบบ อะไรโดนสงสัยทุกทุกหลังคาเรือนนะ
มันจะดี มันมันมันจะปลดล็อกหมดครับ
ในส่วนของบ้านพ่อแม่ของน้องชมพู่เจ้าหน้าที่ไปติดตั้งกล้องวงจรปิดให้แล้วนะคะ

ถือว่าเป็นผู้เสียหายทางคดีเพราะว่าลูกสาวเสียชีวิต
ในส่วนของลุงพลกับป้าแตนเราก็นำเสนอไปว่า
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ติดตั้งกล้องวงจรปิดให้ด้วยได้ไหม
เพราะว่ากังวลเรื่องของความปลอดภัยเหมือนกัน
เช่นอาจจะมีใครมาสั่งสถานการณ์มากลัน
แกล้งมาแอบวางหลักถงหลักฐานเท็จอะไรอย่างนี้คือเขาก็กังวลไปหมด
คุณผู้ชมล่าสุดต้องบอกแบบนี้นะคะพอเรานำเสนอข่าวเรื่องนี้
ลุงพลกับป้าแตนอยากจะติดกล้องวงจรปิดที่บ้านแต่มีข้อจำกัดเรื่องเงิน
นะครับมีคนใจดีนะคะไม่ประสงค์ออกนามนะคะ
เขาบอกว่าเขาอยู่ที่ออสเตรเลียส่งข้อความมา ในเพจไทยรัฐ อ่า
บอกว่าขอออกเงินให้ เพื่อติดตั้งกล้องวงจรปิดที่บ้านลุงพล ครับ
ส่วนที่ท่านเห็นนั่นคือบ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะครับที่ติเมื่อ
สักครู่นี้ไม่ใช่บ้านลุงพลนะ บ้านลุงพลยังไม่ได้ติดนะคะ
นี่คือบ้านของพ่อแม่น้องชมพู่ใช่บ้านลุงพลนี่เขาอยู่ตรงฝั่งข้างหลังของลุงพลป้าแตนเนี่ย
บ้านลุงพลเนี่ยแค่มีผู้ไม่ประสงค์ออกนามเป็นผู้ใจดีอยู่ออสเตรเลีย
ติดต่อผ่านเพจของไทยรัฐบอกว่าพร้อมจะออกเงินติดกล้องวงจรปิดให้
ใช่ค่ะใช่ค่ะลุงพลกับป้าแตนก็เลยบอกว่าโอ้โหขอบคุณมากเลย
ก็ที่ให้สัมภาษณ์ไปว่าอยากติดกล้องวงจรปิดเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยจริงๆ
ไม่คาดคิดนะคะว่ามีคนดูข่าวแล้วก็อยากจะช่วยเหลือลุงพลเยอะขนาดนี้
ขอบคุณมากสำหรับที่ที่เขาส่งมาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องทีวีวงจรปิดหรือ อย่างอื่นนะ
ท่านได้รับสิ่งดีตอบกลับมาเหมือนเดิมเหมือนกับผมที่ได้รับครับ
มีหลายคนจนเราแบบขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ที่เราแบบเออถ้าเราเราแค่เราพูดไปเนอะพูดถึงว่าเรานึกถึงความว่าเผื่อเรามีอะไรที่เรามองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย
คือวันนี้เนี่ยนะคะลุงพลก็เก็บกวาดข้าวของภายในบ้านนะคะ ทั้งตู้เสื้อผ้าทั้งของที่กองเอาไว้ ออกมาเผาไฟ ครับ
บ้านก็ดูโล่งเลย ก็ลุงพลกำลังเผาอยู่เนี่ยฝนตก
ทีมข่าวก็เลยถามว่าอ้าวแล้วลุงพลเอาของมาเผาทำไมอะเออ
ลุงพลบอกว่ามีคนจะส่งตู้มาให้เพื่อมาใส่พระเครื่อง
ที่ได้รับมาจากวัดภูมิโนรมเพื่อความเป็นสิริมงคล
ก็เลยเก็บกวาดบ้านอะไรที่ไม่จำเป็นอะไรไม่ใช้ลุงพลบอกทิ้งเลยเผาเลยโอ้โห

ทีมข่าวก็เลยถามอีกอุ้ยลุงพลมันเป็นเรื่องไม่ดีอะไรหรือเปล่าอะ
อยู่ฝนตกเหมือนแบบไม่อยากให้เผา
นักข่าวก็ช่างถามไงก็นักข่าวเนาะก็อยากรู้ทุกเรื่องอะก็ถามอะ
ลุงพลบอกก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นก็ช่วงนี้ฝนตกทุกวันไหมล่ะ

วันนี้จะจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงครับภายในบ้าน

ครับก็เลยทำความสะอาดบ้านแล้วก็จะย้ายที่แค่นั้น

ใส่กระสอบไว้มันเยอะเอาเก็บไว้ที่แรกก็เก็บไว้ นี่ปลวกมันกัดนะปลวกมันกัดเยอะ อืมให้สอบถามตามความเชื่อความเชื่อวันนี้

ตอนที่เราเก็บข้าวเก็บของเอามาผงมาเผาเพื่อจะเอาพระมาเอาตู้ใส่พระมาไว้มันมีเหตุการณ์ฝนตกฝนตกนี่ความเชื่อมันเป็นยังไงครับ ฝนตกมันอาจจะเป็นจังหวะพอดีมั้งเรื่องฝนตก นี่ครับท่านผู้ชมครับคือบ้านลุงพลเนี่ย

เมื่อก่อนลุงพลป้าแตนเขาจะอยู่บ้าน

ตาชาญกับยายสมควรหลาโพแล้วก็แยกบ้านมา
ก็อยู่ที่ใกล้กันแล้วห่างกันไม่ไกลหรอกครับ
อยู่ริมถนนฝั่งตรงข้ามกันนะครับ

ก็จะมีพวกผ้าบงผ้าใบมาเป็นกำพงกำแพงอะไรเนี่ย
แต่ช่วงนี้กำลังเคลียร์บ้านกันอยู่ ค่ะ
ติก็ไปถามอย่างเดียวแล้วไม่ช่วยลุงพลเลยเนี่ย

สิบสี่ พรุ่งนี้จะวันที่เจ็ดสิบสี่และคดีน้องชมพู่ นะคะ